แล้วมาเพิ่มความสดใสบ้างดีกว่ากับน้องยายาอุรัสยานะคะ
ก็คือเราไม่ค่อยได้เห็นภาพนี้เลยนะ
คือปล่อยออกมาเพราะว่าเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพ่อไง
ดูซิว่ารูปอะไรนี่คุณผู้ชมค่ะ
เป็นโมเมนต์ที่แบบรูปตอนเด็กค่ะคุณผู้ชม
น้องยายากับคุณพ่อนั่นแหละเธอโพสต์ไว้นะคะ
เมื่อวานนี้พร้อมเขียนแคปชั่น
วยพรวันคล้ายวันเกิดขอให้ป๊าป๊าเนี่ย

สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยนะคะว่ารักที่สุดในโลก
แล้วก็คิดถึงมากเกินกว่าที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ค่ะ

ซึ่งจากโพสต์นี้ค่ะน้องยายานะก็ได้ประมวลภาพน่ารักค่ะ

บอกเลยว่ายิ้มหวานสุดใจเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

ที่แบบเด็กน้อยก็อยู่กับคุณพ่อเนอะ

เป็นภาพที่เรียกว่าเราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่

ที่แน่นอนน้องยาย่านี่โอ้โหน่ารักแล้วก็สวยตั้งแต่เด็กนะคุณผู้ชม มาดูกัน